นะคะมาดูกันต่อรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งคนนี้ตีขิมมาเลยค่ะ
พี่กวางกระมวลชนกคุณผู้ชมล่าสุดฮือฮาค่ะ
คือพี่กวางเนี่ยเป็นนักดนตรีร้องเพลงตั้งแต่อายุสิบหกนะ
หลายคนไม่รู้นะคะแต่หลายคนก็คือฮาค่ะนี่

ตอนถ่ายก็สามชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายให้ชื่อ

ใช่ค่ะถ่ายที่บ้านถ่ายที่บ้านแล้วก็เอออยากจะ
เขาเรียกอะไรคิดถึงอะคิดถึงคู่กรรมคิดถึงอังสุมารินครบรอบสามสิบปี
ก็เลยตีนางครวนซะหน่อย ทีแรกก็กลัวไม่มีคนดูอะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขิมเนอะมันเป็นเพลงไทยเดิมอะไม่รู้ว่าเด็กๆสมัยใหม่เขาจะเมินหรือเปล่า
โกโบริตอนนี้อยู่ต่างประเทศค่ะแม่รู้ ด้วย อ๋อ อืม
จะมีโอกาสได้เจอพี่เบิร์ดอะไรอย่างงี้ไหม คะ อืม ต้อง ว่าจะมี big project กันด้วยนะคะ มี แน่นอนค่ะแต่ยังไม่บอก